นักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็สตาฟโค้ชค่ะ

โดยสุภาชัยใจเด็ดค่ะกองหน้าดาวรุ่งของไทย
ก็หวังที่จะพิสูจน์ตัวเองถ้าหากว่าได้รับโอกาสลงสนามค่ะ
สุภาชัยใจเด็ดนะคะส่วนหน้าวัยสิบเก้าปี
ถูกมิรวานรายวัชกุญซือชาวเซอร์เบียเรียกติดทีม
รวมถึงมีส่วนร่วมในทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกม
ยิงสองประตูนะคะในการลงมาเป็นตัวสำรอง
โดยเจ้าอาร์มก็บอกความรู้สึกก่อนเกมอุ่นเครื่องกับฮ่องกง
ว่าดีใจและก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นน้องใหม่
แต่จะพยายามปรับตัวกับรุ่นพี่ให้ได้มากที่สุด
แล้วก็รักษามาตรฐานของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็ตัวผมเองด้วย
แล้วก็ผมก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็เพื่อเพื่อเพื่อแฟนบอลชาวไทยทุกคน
เจอกับฮ่องกงด้วยการบุกไปเยือนนะคะวันพระรหัสบดีที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
หลังจากนั้นนะคะก็จะกลับมาที่ไทยค่ะเล่นในบ้าน
เล่นกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ซึ่งเกมนี้ถือเป็นนัดอำลาทีมชาติของสินทวีชัยหาทัยรัตนากุลด้วย
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเช่นเดิมนะคะวันอาทิตย์
เข้าสัญญาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ